ทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์

นะครับจะชนะเวียดนามในเกมสุดท้ายสามต่อหนึ่ง

แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นปีหน้า

ชิงแชมป์เอเชียที่เติร์กเมนิสถาน
กุมภาพันธ์ถึงแปดมีนาคมนะครับ

ซึ่งถ้าเกิดซ้อมวันที่หกเนี่ยจะมีเวลาในการเตรียม

จะมีการหาโทรเมนต์เพิ่มเติมมาให้ทีมไทย

เพื่อให้มีความพร้อมทดสอบทีม
ก่อนที่จะสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย

เนี่ยเราก็ค่อนข้าง

ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นทวนาเมนต์แรก

การที่ได้ประตูเกือบยี่สิบกว่าประตู

แต่ก็เราก็ต้องมี
อะไรที่ต้องทำงานหนักอีกเยอะ

เราค่อนข้างชื่นชมการทำงาน

เจ้าตัววิ่งไปที่กล้องแล้วก็
พูดอะไรบางอย่างทำสัญญาณ

ก็มีการไปสอบถามมาเขาก็บอกนะครับ
ว่าเป็นการ อวยพรวันคล้ายวันเกิดนะครับ

ซึ่งเกิดตรงกับวันที่เขาลงเตะ
ในเกมสุดท้ายพอดีแล้วดันยิงประตูได้นะครับ